คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ครับใส่รองเท้าบูธแบบนี้
ลุยน้ำท่วมเลยชุมชนวัดไผ่เขียวย่านหลักสี่ดอนเมือง
หลังจากวันก่อนเนี่ยนะมีฝนถล่มแล้วก็เกิดปัญหาน้ำขังรอการระบายครับ
คุณชัชชาติก็ไปรับฟังปัญหาจากชาวบ้านที่เขาเล่าว่า
แถวนี้เนี่ยนะคุณชาติชาติน้ำมันท่วมซ้ำซากมาสิบปีแล้ว
คุณชัดชาติก็เลยเสนอแผนแก้ไขด้วยการลอกท่อ
และลงทุนติดตั้งปั๊มน้ำเพิ่มทั้งระบบครับ
เพื่อผลักดันน้ำลงคลองเปรมประชากรนั่นเอง
การลงพื้นที่ครั้งนี้คุณชาติชาติเจอปัญหาจริงแบบเต็มด้วยตาตนเองเลย
เพราะว่าตอนลงพื้นที่เนี่ยฝนมาพอดีคุณผู้ชม
ฝนมาพอดีแบบนี้ต้องยืนรอฝนอยู่
น้ำมันก็เอ่อท่วมผิวถนนครับ
คุณชัชชาติบอกเรื่องนี้ต้องเอาจริงเอาจังทั้งระบบเลยนะ
เพราะคนเขาเดือดร้อนมานานเป็นสิบสิบปีแล้วครับ
ขณะเดียวกันครับพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
ท่านก็ลงพื้นที่หาเสียงที่ตลาดถนอมมิตรและตลาดนัดเลียบด่วนรามอินทราแถวบางเขน
บิ๊กวินไปรับฟังเสียงสะท้อนจากผู้ค้าที่อยากจะให้ผู้ว่ากทมคนใหม่เนี่ยนะ
แก้ไขทั้งเรื่องปากท้องเรื่องค่าเช่าพื้นที่ของตลาดเอกชน
ที่ต้องการให้ช่วยเหลือเร่งด่วนครับ
รวมไปถึงปัญหาน้ำท่วมขังน้ำรอการระบายด้วยคือพอฝนตกที
น้ำก็ไหลเข้าตลาดทีนะครับ ซึ่งอดีตผู้ว่าอย่างผู้ว่าอัศวินเนี่ยบอกว่า
ซึ่งเป็นโครงการเดิมที่เคยทำไว้แล้วจะเป็นการสูบน้ำลงบ่อพัก
ก่อนเร่งระบายออกสู่เจ้าพระยาซึ่งท่านเชื่อว่าโครงการนี้
แก้ปัญหาน้ำท่วมได้เริ่มทำไปแล้วและตั้งใจจะเข้าไปสานต่อให้เสร็จสมบูรณ์ครับ